คุณผู้ชมคนเราเวลาเมาเนี่ยมันขาดสติจริงนะคะ
ไม่รู้ตัวจริงเลยว่าทำอะไรลงไป

ดื่มเหล้ากันจนเมาเมาอย่างเดียวไม่พอนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วย

ก็ขี่ไปชนกับคู่กรณีเป็นจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ

มีพลเมืองดีไปตามควบคุมตัวได้แล้วก็แจ้งตำรวจ
ทีนี้ตำรวจเขาก็เอารถเหมือนเป็นรถกระบะสี่ล้อเล็กรถบรรทุกเล็กอะค่ะ
ขนทั้งรถจักรยานยนต์ของกลางแล้วก็สองผัวเมียคู่นี้

ปรากฏว่าฝ่ายเมียค่ะ
ปวดฉี่มาก ปวดปัสสาวะมากทนไม่ไหวแล้ว
ตอนแรกก็ว่าจะขอเจ้าหน้าที่เข้าน้ำหรอกแต่ว่าเหมือนไม่ทันยังไงไม่รู้ค่ะ
กระโดดลงหลังจากหลังจากเอ่อกระโดดลงจากหลังรถบรรทุกอาหารแล้วก็ปัสสาวะอยู่ตรงนั้นเลย ค่ะ
ขออนุญาตเบลอภาพนะแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็เห็นนะเนาะว่า
คือก็คือหลังลงมาจากหลังรถกระบะเล็กเนี่ยไอ้รถบรรทุกเล็กเนี้ย
แล้วก็ปัสสาวะเลยค่ะไม่ได้แคร์เลยว่าจะมีคนขับรถ
ขี่รถเดินผ่านไปกี่คนใดคือเวลาเมามันก็ไม่แคร์หรอก
แต่ตอนนี้ส่างเมาแล้วไม่รู้เห็นคลิปหรือยังนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปีค่ะปัสสาวะอยู่ท้ายรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก
ของสพพระประแดงนะคะซึ่งคนที่นั่งอยู่ข้างบนอะ
เห็นไหมผู้ชายอะนั่นนะคะสามีวัยสามสิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
หน้าสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้น
ก็รู้ว่าสองผัวเมียคู่นี้เนี่ยนะดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์รับจ้างในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแปดที่ตำบลบางจาก
ทำให้ผู้โดยสารของวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บแต่แทนที่สองคนจะลงมาดูคนเจ็บค่ะ
ขี่รถหนีไปเลยมีพลเมืองดีเขาตามไปจับตัวเอาไว้ได้แล้วก็แจ้งส่งตำรวจนะคะ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็นำตัวสองผัวเมียแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นของกลางเนี่ย
ขึ้นท้ายรถบรรทุกสี่ล้อเล็กมาถึงหน้าสภพระประแดงปรากฏว่าฝ่ายภรรยาค่ะ
เมาหนักมากพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ที่รู้รู้คือ
บอกเจ้าหน้าที่บอกว่าปวดปัสสาวะขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เจ้าหน้าที่ยังไม่ทันได้ตอบเลยค่ะเธอกระโดดลงจากรถแล้วก็นั่งปัสสาวะตรงนั้นเลยค่ะ
คือคนเราปวดท้องเข้าห้องน้ำเป็นเรื่องปกติจริง
แต่ถ้ามานั่งปัสสาวะริมถนนอันนี้ไม่ค่อย ปกติ เท่าไหร่ นะคะ ไม่ค่อยปกติ แล้ว

พร้อมกับตัวฝ่ายสามีวัยสามสิบแปดปีของภรรยาที่นั่งปัสสาวะเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็นำตัวฝ่ายสามีไปตรวจแอลกอฮอล์ด้วย

แต่ก็ไม่รู้จริงนะว่าตอนนี้สองผัวเมียคู่นี้เห็นคลิปนี้แล้วหรือยัง